ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุสลดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
รถกระบะขับมาด้วยความเร็วสูงหลังจากนั้นแซงช่วงทางโค้ง
แซงช่องทางโค้งแล้วไปชนประสานงากับรถจักรยานยนต์
ซึ่งยายหลานเขาขี่มาด้วยกันและใช้ความเร็วไม่มากนัก
ภาพคุณผู้ชมเห็นนี่คือรถจักรยานยนต์ของยายหลานที่เขาขี่มาด้วยกันเนี่ยนะคะ
ยายเสียชีวิตหลานก็เสียชีวิตแต่คนที่ไปยืนมุงดู
เขาบอกว่ามันสลดมากเพราะสภาพศพหลาน
ซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุสามขวบครึ่งสภาพศพคือคอขาดเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นค่ะเป็นอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
เสียชีวิตสองรายในจุดเกิดเหตุค่ะ
จุดนี้คือตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
มาดูภาพกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะมีภาพกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงค่ะ
เนี่ยค่ะบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้เนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงที่เขาสวนกันและชนกันพอดีเลย
มีต้นไม้บังนิดนึงแต่ว่าก็เห็นภาพค่อนข้างชัดเจนแล้วนี่ค่ะเห็นไหมคะ
รถกระบะอยู่ในวงกลมสีแดงสวนมาช่วงนี้
และรถจักรยานยนต์อยู่ในวงกลมสีเขียวยายหลานค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามปกติเลยนะแต่จากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันทำให้เห็นว่ายายหลานไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
มาชนประสานงากันค่ะลักษณะของรถกระบะเนี่ยเสียหลัก
กินเลนมาทางด้านขวาเพราะว่าพยายามจะแซงรถอีกหนึ่งคันเนี่ยนะคะ
น้องอายุสามขวบครึ่งเป็นเด็กหญิงกระเด็นออกจากรถช่วงศีรษะไปชนกับเสา
ชนกับป้ายข้างทางศีรษะหลุดออกจากร่างเลยค่ะ
ส่วนศพยายกระเด็นออกมาข้างทาง
คุณยายผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวมะยุลาคำลืออายุห้าสิบสองปีนะคะ
เหตุการณ์นี้ยายหลานเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ
ฟังเสียงสามีผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ มาด้วยความเร็วมากเขาบอกว่าโอ้โหเร็วเป็นร้อยอะ แล้วกล้องไอ้รถตามหลังมาก็มีเขาก็บอกว่าเอาเอาเขาก็สละให้เขารู้จักนะเขาก็เอากล้องผมไปเลยให้ตำรวจไอ้ที่ว่าเป็นนายพันพันตีคนนั้นอะไปเลยปิกอัพก็มาเร็วมากไงก็แซงเลยแซงโค้งพอแซงโค้งปุ๊บก็มันเร็วมากอะเป็นร้อยมันก็สะบัด สะบัดก็ไปเอาหน้าไปเกี่ยวหน่อยหน้าเกี่ยวรถเครื่องกับ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุนะคะคนขับรถกระบะสีดำเนี่ย

โดยเขาอ้างว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าให้เขาไปหลบซ่อนตัวก่อน
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ทีมข่าวของเราติดต่อเขาได้แล้วเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายคำรณนาคสมพันธ์ค่ะ
เขายืนยันว่าเนี่ยคนนี้นะคะนายคำรณเนี่ยนะคะ
ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอก
แต่มันเป็นเพราะน้ำขาวปลาบนถนน

พอเขาแซงออกไปมันทำให้รถเขาควบคุมไม่ได้
เสียหลักจนไปประสานงากับรถจักรยานยนต์ของยายหลาน
วันนี้เองนะคะตัวเขาจะเข้าไปเจรจากับทั้งครอบครัวของผู้เสียชีวิต

คือเขามีครบค่ะทั้งประกันแล้วก็พรบ.

ตรงนั้นมันลื่นมันมีข้าวปลาอยู่อะอ๋อมีข้าวปลา

มาณสองรอบสามรอบสองรอบสามรอบตอนนั้นเห็นไหมเขามีเห็นผมเห็น
ผมก็เห็น
แล้วผมก็จะหักรถผมลงข้างทางแต่มันเอารถไม่อยู่
คนขับรถกระบะถูกแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท

ส่วนญาติเอาเงินมาประกันตัว หนึ่งแสนสองหมื่น บาท